ดูท่าค่ะ
โคกระบือกันไปแล้วนะคะ

ว่าน้องเนี่ยออดอ้อนขนาดนี้ต้องการอะไรกันจ๊ะ
ครับ โอ้ชอบบทตรงไหนหรือเปล่า

มีอีกนะเอาขึ้นอีกเหรอ
ลองเอาตรงนี้นะ

แต่ถ้าเกิดว่าลองให้มันเกาหลังเอาไหม

ก็ นวดขนาดนี้มี
จุดประสงค์อะไรบางอย่างหรือเปล่า
อาจจะอยากขอปลาเพิ่ม

ปกติอยากได้ปลาทูนี่ขอเป็นปลาทรี

ปลาทีคือมีสามตัว ได้ไหม
เพิ่มเป็นแบบพิเศษเพราะว่าวันนี้น่ารักเอาใจ
แต่ดูดีเจ้าเหมียวตัวนี้ชำนาญเหมือนกันนะ
สงสัยจะนวดบ่อยนะคะขี้อ้อนขี้เล่นนะแบบคือแมวแต่ละตัวมันมีนิสัยที่แตกต่างกันนะคุณผู้ชม
หรือว่าบ้านไหนใครที่เป็นธาตุน้องหมาน้องแมวมีสัตว์เลี้ยง
คุณก็ส่งเรื่องราวความน่ารักของสัตว์เลี้ยงของคุณมาได้แบบนี้นะจ๊ะ